แก่นำทางพรรคเพื่อไทยที่นำโดยคุณอุ้งอิงและเดินไปคุยกับก้าวไกล
เมื่อวานนี้ปรากฏออกมามีสวตั้งคำถามเหมือนกันนะคะ
แต่คนนึงเนี่ยเขาก็ชัดเจนของเขามาตลอดคือสววัญชัยสอนสิริ
ก็บอกตลอดแหละค่ะว่าถ้าเกิดมันหมดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ก้าวไกลไปแล้วเนี่ย
สวก็เห็นว่าประเทศไทยต้องเดินหน้ามันจะชักช้าไม่ได้แหละเรื่องนี้
ครับ แล้วก็ชัดเจนว่าเพื่อนสวส่วนใหญ่เนี่ยไปซาวเสียงมาเนี่ย
ก็ใครรวมเสียงส่วนใหญ่ได้ก็คงจะเลือกคนนั้นพรรคนั้นก็จะได้เป็นนายก
สัญญาณครั้งนี้จากทุกสายชัดยิ่งกว่าชัด อันนี้คือสววันชัยบอกนะคะ
โหวตครั้งหน้าจากเพื่อไทยเชื่อว่าจะผ่านฉลุยค่ะ
นับแต่ที่ ไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและไม่มีก้าวไกล
สวเนี่ย ได้คุยกันมากในหลายกลุ่มหลายฝ่าย
ค่อนข้างจะเห็นพ้องเป็นเสียงส่วนใหญ่
ว่าถ้าไม่มีเรื่องดังกล่าวนี้แล้ว
ก็จะโหวตให้กับใครก็ตาม
ส่วนใหญ่ได้ ขณะนี้ถ้าเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทย
แล้วก็พรรคแกนนำนั้นรวมกันได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
เชื่อว่าสวเนี่ยจะโหวตให้ อืมคือสววัญชัยบอกแบบนี้
ไปซาวเสียงเพื่อนสวมาแล้ว ถ้าเกิดรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
สวน่าจะโหวตให้หมดค่ะทีนี้ทางด้านของคุณเสรีค่ะ
สวเสรีสุวรรณภานนท์กันหน่อยค่ะ คนนี้ก็ถูกกล่าวถึงขนานนามว่าเป็นหนึ่งในตัวตึงสวนะคะ
พูดถึงกรณีที่ทางด้านของแกนนำที่นำโดยคุณอุ้งอิงแพทองธาร
ไปหารือกับก้าวไกลแล้วเดินไปเนี่ยไปพูดคุยกัน
มันก็แสดงให้เหมือนกับว่าพยายามจะหาแนวร่วมให้ได้มากที่สุด ถ้าเพื่อไทยรวมเสียงของก้าวไกลได้
ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาพึ่งอาศัยเสียงของสวเลย ก็อยู่ที่ว่าแต่ละฝ่ายจะยืนบนหลักการของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน
สวไม่ขัดข้องหรอกแต่จะให้เหตุผลกับประชาชนว่ายังไง
วันหนึ่งก็ร่วมวันหนึ่งไม่ร่วมวันนี้กลับมาร่วมจะให้เหตุผลอย่างไร
จะกลับไปกลับมาจนถึงลงคะแนนหรือไม่ต้องมีความชัดเจนให้ประชาชนเขาได้เห็นก่อน
การแสดงออกมีเป้าหมายไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเดินไปขอโทษขออภัยในสิ่งที่ผ่านมา
แหมสวเสรีพูดนะคะบอกว่าแค่โทรศัพท์คุยกันก็ได้
การเดินทางไปต้องการให้เห็นภาพเชื่อว่าต้องมีเป้าหมายและมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ